คุณผู้ชมคิดดูนะถ้าตัวเองขับรถอยู่ดีแล้วขึ้นทางด่วนด้วยนะ

เอ้าจะหลบยังไงอะ

คุณชิสาครับย้อนมาไกลมากนะครับ

ราวกับว่าเป็นเลนถูกต้องเลยครับ
พี่เขางงไหมหรืออย่างไร นั่นสิคะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุ เขาหลงทางหรือยังไงคะคุณ

ขับมาแบบนี้คุณผู้ชมก็เลยชนเลยค่ะ
ดีนะคุณผู้ชมงานนี้ไม่มีใครเสียชีวิตน่ะ
แต่มันก็ไม่อยากจะให้เกิดถูกไหม

เพราะฉะนั้นค่ะดูตาม้าตาเรือดีดูดีว่าทางนี้มันใช่เลนเราหรือเปล่า

เห็นไหมเราจะแบ่งชัดเจนอะเลนมันชัดเจนอะ
ฝั่งไปอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งมาฝั่งขวาแต่พี่เขาสวนเลนมาจากฝั่งที่ต้องขับไป
นี่มันอันตรายตรงไหนรู้ไหมนี่มันบนทางด่วน
แล้วรถมันสามารถชนแล้วตกลงไปได้เลยนะคะ
ใช่แล้วเขาขับเร็วบนทางด่วนต้องขับเร็ว แล้วเลนขวาสุดนะอันนี้คือขวาสุดของทางด่วนนะคือขับเร็วมาก ต่อให้เขาเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยคันที่สวนเปิดไฟฉุกเฉินมาก็ตามมันไม่ได้อะคุณแบบนี้ มักง่ายอะคำนี้เลย อันตรายสุดๆ
ไม่ใช่แค่บนทางด่วนเนอะบนทางปกติเราก็เจอบ่อย
ก็เลยเอาแบบใกล้ปรากฏว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิด
ขึ้นง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะ
เคารพกฎกติกามารยาทกฎจราจรอันนี้สำคัญมากเพราะว่า
ที่เราบอกต่อกันทุกวันแบบนี้เป็นเพราะว่า
ด้วยรัก และ ห่วงใยจากใจ ด้วย รัก และ ห่วงใย จากใจ ตลอดข่าวค่ะ